ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ได้เปิดโอกาสให้กับผมในช่วงเวลาที่
ถึงแม้ว่าจะดึกมากแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดี
ที่จะได้สร้างความเข้าใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ต้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่รัฐสภาของไทยได้เปิดโอกาสให้เห็นภาพของการมี
ประชาธิปไตยที่เบ่งบาน เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึก
เนื่องมาจากว่ามีการนำเสนอร่างรัฐธรรมนูญ
ที่เสนอโดยประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าในในพรรคการเมืองต่างๆนั้น
จะมองในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามแต่ผมคิดว่ากระบวนการในเรื่องนี้
ถือเป็นกระบวนการที่น่าสนใจ แล้วก็น่าที่จะเชิญชวนให้กับ
พี่น้องประชาชนในกลุ่มอื่นๆได้มีส่วนร่วม นะครับ
ในการที่จะเข้ามาให้ความสนใจ ดำเนินการแก้ไขหรือมีส่วนร่วม
ในการที่จะออกแบบกติกากฎหรือระเบียบต่างๆที่เราจะใช้ชีวิต
ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เสนอ
ฉบับนี้เรียกว่าเป็นฉบับประชาชนประมาณหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่น
หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งพันกว่าคนนะครับ ได้มาด้วยความมุ่งมั่น
ด้วยความวิริยะอุตสาหะแล้วก็มีความ บันดาลใจ
ใช้พลังแล้วก็ใช้ทรัพยากรมากมายนะครับเท่าที่ไปดูเช็คตัวเลขก็
มีคนจากภาคกลางไม่น้อยกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คนนะครับ ถัดมาก็เป็นตะวันออกเฉียงเหนือ
หมื่นหก ภาคเหนือหมื่นหนึ่ง ภาคใต้เจ็ดพันกว่าภาคตะวันออกหกพันกว่า
และภาคตะวันตกอยู่ที่ สามพัน กว่า แล้วก็จังหวัดที่มีคนมาลงชื่อมากที่สุด
ก็จะเป็นนนทบุรีปทุมธานี เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ถือเป็นสถิติที่น่าสนใจ ที่ทำให้เราได้เห็นว่า
การที่ท่านได้มีผู้ที่เป็นประชาชนมาให้ความ สนับสนุนนะครับ
เข้ามามีส่วนร่วมเกินจำนวนไปมากทีเดียว
แล้วก็ให้ความสนใจตรงนี้เนี่ย ก็คง เชื่อว่าท่านจะได้ศึกษานะครับ
แล้วก็ให้มีประเด็นที่เป็นความเข้าใจร่วมกันนะครับได้เห็นความชัดเจนในรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ก็คงไม่ต่างอะไรกับที่ท่านที่นำมาเสนอว่าถ้าพูดถึงคณะกรรมการปฏิรูปนะครับ
ได้อ่านแผนปฏิรูปของชาติครบหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการย้อนกันไปย้อนกันมา
ซึ่งผมคิดว่าคงไม่มีประโยชน์อะไรแต่ว่าเราเชื่อว่าเขาได้อ่าน
แล้วก็ได้มีประเด็นร่วมต่อประเทศชาติของเราด้วยกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การที่ท่านจะระบุเอาไว้ในเหตุผลว่า
คสช เป็นศูนย์กลางของปัญหาเพียงฝ่ายเดียว จึงทำให้รัฐธรรมนูญเป็นปัญหาต้นต่อ
แล้วก็ต้องตัดต้นต่อตรงนี้ไปเท่านั้นมันก็คงเป็นเหมือนไก่กับไข่
แล้วก็ไก่เกิดมาเพราะไข่ และไข่ก็เกิดมาเพราะไก่
และมันก็จะยังวนเวียนอยู่ตราบเท่าที่ ชุดความเชื่อ ยังคงไม่ถูก
นำเอามาพิสูจน์ให้เป็นชุดความจริง ทั้ง สองฝ่ายทั้งสองขั้ว
ดังนั้น ท่านจึงมีหลักการที่จะรื้อถอนอำนาจคอสช.
สร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง สร้างกติการักษาอำนาจของคนกลุ่มเดียว
ตรงนี้จะต้องทำลายลงไปนะครับแล้วก็กรรมการด้านยุติธรรมจะต้องที่ถูกแทรกแซง
หรือว่าอะไรกลายเป็นวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านต้องการที่จะแก้ไข
แล้วก็ปรับปรุง ที่จะออกมารณรงค์ในลักษณะที่ว่า
ห้ายกเลิกหรือห้าแก้ไขนะครับซึ่งผมถือว่า
สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเช้านี้ผมก็ได้พูดถึงเรื่องของ หมวดการปฏิรูปประเทศแล้วก็ยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งระหว่างไก่กับไข่ก็ยังคงคนละขั้วเนี่ย
ก็ยังมองกันคนละแบบนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นความจำเป็นที่พี่น้องประชาชน
ทั้งประเทศได้มีโอกาสศึกษาในเรื่องนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอกสารประกอบการพิจารณาในวันนี้เนี่ยนะครับ
ถ้าหากว่านักศึกษาที่เรียนทางด้านนิติศาสตร์ก็ดีเรียนกฎหมายมหาชนก็ดี
น่าจะได้เอาไปศึกษาให้ดี เพราะแนวคิดที่นำมาเสนอนั้นเนี่ย
เป็นแนวคิดที่ดีเลยทีเดียวนะครับเป็นแนวคิดที่สร้างสรรค์แล้วก็ถือว่า
อาจจะมีโอกาสสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพียงแค่ว่าถ้าท่านไม่ใช้ความคิดที่สุดขั้วจนเกินไป
แล้วก็ยอมรับความเป็นจริง ว่าประเทศนี้มีความเป็นมาอย่างไร
มีความเชื่อมีความศรัทธาของพี่น้องประชาชนอยู่กันอย่างไรบ้าง
แล้วการนำเอาแนวคิดระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยเฉย
ประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศไทย
และยังคงเป็นประเทศที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนี้นะครับ
เห็นว่ามันโดดเด่นอย่างไร เพราะตรงนี้ท่านคิดว่าท่านฝันที่จะมีประเทศที่มีระบอบการปกครองที่
เลือกนายกรัฐมนตรีได้ด้วยตัวเองรัฐบาลโปร่งใสตรวจสอบได้
มีองค์กรที่ทำหน้าที่โดยตรงมีประชาชนที่มีอำนาจกำหนดอนาคตตนตนเอง
มีประชาชนที่มีสิทธิเสมอภาคเท่าเทียมท่านทราบไหมครับ
รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้สิทธิและเสรีภาพของพี่น้องประชาชนมากมายตั้งแต่
มาตรา ยี่สิบห้า สิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย
นอกจากที่บรรยัติคุ้มครองไว้เป็นการเฉพาะในรัฐธรรมนูญแล้ว
การใดที่ไม่ได้ห้ามไม่ได้จำกัดไว้ในรัฐธรรมนูลหรือกฎหมายอื่น
บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพที่จะทำการนั้นได้และได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ
เท่าที่การใช้สิทธิหรือเสรีภาพเช่นว่านั้นไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ
ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของผู้อื่น
เราช่วยกันสอนเรื่องนี้ให้กับลูกๆหลานๆน้องๆเราดีไหมครับ
เพราะว่าเขาจะต้องเติบโตไปในวันข้างหน้า การที่มีอะไรที่ผู้ใหญ่ตกใจในวันนี้
มันล้วนแล้วแต่มันทำให้สิ่งที่ถูกเขียนเอาไว้ตรงนี้ มันกลายเป็นเรื่องที่มากเกินไป
กลายเป็นว่ายังไม่พออีกหรือยังไง สิทธิเสรีภาพที่ระบุเอาไว้อีกมากมาย
ความเสมอภาคความเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย การไม่กำหนดความผิดกำหนดโทษไว้ก็ไม่ต้องรับโทษ
การเกณฑ์แรงงานจะทำไม่ได้ การนับถือศาสนาสิทธิเสรีภาพในเคหสถาน
ความเป็นอยู่ส่วนตัวการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณา นะครับ
จะจำกัดไม่ได้เว้นแต่อำนาจกฎหมายเพื่อความมั่นคงแห่งรัฐทุกอย่างที่ดำเนินการอยู่วันนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่
มีการแชร์มีการก๊อปปี้มีการส่งผ่านกันไปอีกมากมาย
เราจะมาช่วยกันทำให้เรื่องเหล่านี้มันล้อมรุ่มกันไปถึงขนาดไหน
เสรีภาพสื่อมวลชนเองก็มีกลุ่มที่แยกกันไป

การสื่อสารกันและกันทรัพย์สินมรดก

ผมว่านะครับตั้งแต่มาตรา ยี่สิบห้า ถึงมาตรา สี่สิบเก้า นี่ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ระบุได้เลยว่าไม่มีรัฐธรรมนูญ
ฉบับใดหรอกครับที่ให้สิทธิเสรีภาพและเขียนจนกระทั่งตอนนี้แม้กระทั่งการปฏิรูปในเรื่องของกฎหมายพรบ.
เรื่องของการสร้างความเท่าเทียมเรื่องเลือกปฏิบัติ
เรื่องอะไรกำลังเร่งออกอยู่ท่านทราบบ้างหรือเปล่านะครับ
ว่ามีการดำเนินการในเรื่องนี้เราถือเป็นส่วนหนึ่ง
ที่สำคัญของการปฏิรูปประเทศ
เขากำลังทำกันอยู่หลายเรื่องมันยาก
หลายเรื่องโครงสร้างมันมีตัวที่เป็นข้อจำกัด
เป็นเรื่องจริงหลายเรื่องที่ท่านพูดมีจริง
แต่ว่ามันเป็นประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมาช่วยกันแก้ไข
ช่วยกันคลี่คลาย โดยไม่ใช้อคติ
ในการที่จะนำเอาประเด็นที่มันไม่ใช่ประเด็น
เอาเป็นประเด็นที่เป็นเหตุการณ์ที่ต้องเกิดขึ้น
จากเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งมาเป็นจุดเริ่มต้น
แล้วมันก็ย้อนกันไปแย้งกันมาย้อนกันไปแย้งกันมาตลอดเวลา
กลายเป็นวงจรร้าย วันนี้วงจรร้ายก็ยังเกิดขึ้นนะครับ
ถ้าหากว่าเรายังคงปล่อยให้ลูกหลานของเรา
เด็กรุ่นใหม่ได้ใช้ความรู้ความเข้าใจ
ในชุดความคิดที่สั้นๆใช้เหตุผลไม่ได้มากนัก
แล้วก็ไม่เห็น สิ่งต่างเท่าไหร่มาก
ก็ผมต้องกราบเรียนต่อท่านประธานครับ
พวกเราในตอนที่เราอยู่ช่วง สิบสี่ ตุลา หรือว่า หก ตุลา
พวกเราก็มีความฝันกันเหมือนกันครับท่านประธาน
มีความฝันอยากเห็นสังคมเป็นธรรม
อยากเห็นความเหลื่อมล้ำหายไป
อยากเห็นหลายๆเรื่องแล้วเราก็พยายามจะเกาะเกี่ยว
เอาสิ่งที่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
ในขณะนั้นมีลัทธิที่เราคิดว่าวันนั้นน่าจะช่วยได้
แล้วในที่สุดเราก็ค้นพบว่าลัทธิ ที่ได้คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้
ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เรามั่นใจเกินไปกว่าว่า
เมื่อคนที่มีอำนาจไปเป็นผู้ปกครอง
แล้วก็ได้ใช้อำนาจในลักษณะที่เป็นผู้ปกครองใช้อำนาจมาเสมอ
ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ด้วยกันบนเส้นทางประชาธิปไตย
แล้วผมถึงคิดว่าการจะนำเอาประชาธิปไตยมา
พยายามจะให้ ขยายแพร่ขยายมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ต้องเป็นประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมจากฐานรากที่แท้จริง
และไม่ใช่เป็นเพียงจากการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียวเท่านั้น

เราได้พบมาแล้วว่ากระบวนการของการเลือกตั้ง

และสามารถที่จะทำให้ผู้คนนั้นเอ็นเอียงไปทางใดก็ได้
ตามกระแสของพลังแห่งอำนาจเงิน
ดังนั้นในวันนี้ผมต้องขอกราบเรียนต่อท่านประธานว่า
สิ่งที่ทางผู้นำเสนอนั้นได้นำเสนอในนี้ครับ

เป็นนวัตกรรมบางอย่างที่น่าจะเป็นโอกาสให้พี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรชุมชนที่แพร่ขยายอยู่ทั่วประเทศ
ถ้ามีโอกาสสามารถจะทำเรื่องเหล่านี้ในการเสนอกฎหมาย

หรือสามารถจะใช้สิทธิใหม่ที่จะเราทำได้
สำคัญครับท่านประธานครับขอนิดเดียว
ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ยี่สิบสาม ประเด็นยุทธศาสตร์ ปัจจุบันนี้
หลังโควิดมีการออกยุทธศาสตร์ที่ยี่สิบ
ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าล้มแล้วลุกไว
ศึกษาดูครับท่านที่ไม่ได้ศึกษาจะไม่ให้ความสนใจ
แล้วก็กลายเป็นมองว่ายุทธศาสตร์ชาติมีเอาไว้เพื่อสืบทอดอำนาจ
แต่แท้ที่จริงแล้วยุทธศาสตร์ชาติมีเอาไว้เพื่อบังคับ
ให้รัฐบาลที่เข้ามาเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นชุดใดก็ตาม
ทำให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ